บางทีเราระมัดระวังแล้วแต่คนอื่นเขาไม่ระมัดระวังก็มี
แต่บางคนไม่ได้ระมัดระวังเพราะว่าบางทีขับรถไปไม่ชินทาง
แต่ก็ยังใช้ความเร็วยังซิ่งอยู่ก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็วมากแป๊บเดียว
ฝุ่นควันนี่ลอยคะคลุ้งกันไปเลยพอเห็นอีกทีอ้าว
รถเก๋งพลิกคว่ำอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
สีมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่เห็นชัดเจนเลยว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่รถเนี่ยพลิกคว่ำแบบนี้นะคะ
แล้วก็เกิดเหตุที่บริเวณหน้าอู่ซ่อมรถช่างสังพานทอง
เลขที่ สามสิบแปดทับสามสิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้เมื่อเวลาประมาณตีสามของวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขับมาผ่านเส้นทางบริเวณอู่ซ่อมรถตรงนี้ค่ะครับแล้วจู่ๆไม่รู้ยังไงเหมือนกันคุณ
พุ่งเข้ามาชนร้านอย่างแรงอย่างจังเลยเนี่ยทะลุเข้ามาแบบนี้ร้านนี่พังเลยนะคะ
หน้าร้านนี่พังเสียหายหมดเลยส่วนรถยนต์ที่ชนพลิกคว่ำค่ะยับไม่แพ้กันดูจากสภาพรถ
โชคยังดีนะคุณที่คนขับไม่เป็นอะไรมากได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยเท่านั้น
เนื่องจากว่าถุงลมนิรภัยเด้งออกมาทำงานก็รอดตายหวุดหวิด
ใช้คำว่ารอดตายหวุดหวิดเพราะดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยโอ้โหถือว่าเคราะห์ดีมาก
สาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คืออะไรรู้ไหมคุณ
เกิดขึ้นเพราะว่าคนขับเนี่ยเขาขับรถมาด้วยความเร็วแล้วพอดีว่าตรงนั้นไม่ชินทางค่ะ
ไม่ชินทางไม่เท่าไหร่มันเป็นทางโค้ง โค้งมาแบบนี้มันก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลัก นี่ไง
เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้แบบรุนแรงเลยอยากจะฝากเตือนเลยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเส้นทางตรงนี้
ตรงนี้เขาบอกว่าบริเวณนี้มันเป็นโค้งปราบเซียน มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก
แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตมาบ่อยมากประมาณ ห้าหก รายแล้ว แล้วบาดเจ็บเนี่ยอีกหลายรายเลยนะ
คืออุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากถ้าเกิดว่าคุณไม่ชินเส้นทางตรงนี้
อยากจะให้ชะลอความเร็วก่อนเข้าโค้ง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้คุณชินหรือไม่ชินเส้นทางเนาะ อืม
โค้งคุณก็จะต้องชะลอความเร็วจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้นะคะ
มันอันตรายคุณผู้ชมนอกเหนือจากเรื่องของวัยรุ่นที่ขับขี่รถจักรยานยนต์
ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่แล้วยังซ้อนสามมาผ่าไฟแดงมาอีกเนี่ยโอ้โหก็อันตรายแล้ว
ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ที่อันตรายรถยนต์เนี่ยขับมาด้วยความเร็วสูงเข้าโค้งมาแหกสิคะคุณ
ถูกไหมที่เรามาย้ำเตือนมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ
แล้วมันก็เสียหายไง ทั้งร้านนั้นด้วยทั้งรถด้วยนะ ใช่
นี่ต้องบอกยังเคราะห์ดีนะที่ตัวเขาได้รับบาดเจ็บน้อย
ถ้าเกิดว่าแบบถุงลมไม่ทำงานหรือว่าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกว่านี้
ไม่อยากจะคิดเลยนะคุณถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ